อย่างนครชวนชื่นได้จากเราไปนะคะ
แต่ว่าความรักความผูกพันความอาลัยถึงของคนบันเทิง
ก็ยังอยู่ค่ะโดยเฉพาะอาโน๊ตเชิญยิ้มนั่นเอง
ได้รับข่าวร้าย เมื่อวานนี้ค่ะอาโนตนั้นโพสต์ภาพข่าวในอดีตเขียนแคปชั่นสะเทือนใจว่า
เมื่อร่วม สี่สิบ ปีผมเคยสูญเสีย เมื่อเพื่อนถูกยิงต่อหน้าต่อตาในคาเฟ่แต่ผมก็ยังไม่ได้เผาเพื่อน
ส่งเพื่อนผมสู่ภพภูมิที่ดีมาปีนี้ผมเสียเพื่อนค่อมชวนชื่น
ตายเช้าเผาบ่ายแต่ผมส่งเพื่อนไม่ทันและไม่ได้ส่งเพื่อนที่รักกันมาก
มันเศร้าใจมากๆจริงๆครับ อันนี้เป็นข้อความที่อาโนตนะคะ
ได้อาลัยถึงนครชวนชื่นนะคะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับพี่เปิ้ลนาคอนนะคะซึ่งได้ร่วมงานกับนักคอมบ่อยๆค่ะ
บอกว่ารู้สึกใจหายที่โควิดเนี่ยมาทำให้คนใกล้ตัวนั้นเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
นครค่ะถือเป็นปูชนียบุคคลของวงการตลกวลีเด็ดของนครนะ
ถึงจะดูเป็นคำหยาบคายแต่เพราะนักคอมนั้นพูดมาจากใจค่ะ
เลยกลายเป็นคำที่ทำให้คนทั้งประเทศนั้นฟังแล้วก็ยิ้มได้ค่ะ การพูด พูดออกมาจากใจ
ที่สวยงามเนี่ยไม่ว่าจะคำหยาบหรือคำไพเราะเนี่ยมันมันมันบอกกันได้เสมอว่าคำคำนั้นเนี่ยมันมันออกมาจากใจยังไง ทางด้านพี่จิ้มชวนชื่นค่ะตลกคณะเดียวกันนะคะ

หมดน้ำตาตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่านักคอมนั้นเสียค่ะ
และอาจจะเพราะคิดถึงนครนะคะเลยทำให้ฝันถึงนครด้วยค่ะ
ส่วนอัปเดตอาการของแม่เอ๋นะคะต่อจากพี่พลอยนิดนึงแล้วกันนะคะ

และในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ คุณหมอก็อนุญาตนะคะให้คุณแม่เอ๋เนี่ยกลับบ้านได้แล้วค่ะ
อันนี้ก็คุณไอซ์ก็อัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐเอาไว้นะคะ

มาดูอีกหนึ่งข้อความอะไรจากเพื่อนศิลปินตลกที่มีต่อการจากไปของนครชวนชื่นนะคะ

ก็เมื่อคืนนี้ค่ะนายโย่งนะคะนายโย่งเชิญยิ้มค่ะก็ได้โพสต์คลิปคลิปนี้คุณผู้ชม
บอกว่าแต่งแล้วก็ร้องไว้ตั้งแต่วันที่ทราบข่าวร้ายค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้โพสต์นะคะ
นาย่งค่ะบอกมันอาจจะไม่เพราะหรอกนะ
แต่ก็ตั้งใจอยากจะร้องให้นครได้ฟัง
เราไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
แต่มาวันนี้หน้าคอมมานีจากไป ใจหายหลายหน ไปเสียแล้วเนาะเสียงหัวเราะของทุกคน เพื่อนพ้องมองมนพวกเราทุกคนเสียใจ เพราะนะคะนายโยงเพราะว่าร้องมาจากความจริงใจเนาะ